คุณผู้ชมครับครบรอบหนึ่งปีวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
วันนี้ทุกหน่วยงานนะครับรวมทั้งประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันทำพิธีตักบาท
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลได้จัดทำพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระราชกุศลครบรอบหนึ่งปีวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
โดยผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
ถวายพระทหารเช้าแด่พระสงฆ์และร่วมกันตักบาทพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป
ที่บริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
ซึ่งมีหน่วยงานราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่นำข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมตักบาทในครั้งนี้ครับ
ทางด้านอาคารรัฐสภา นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
นำสมาชิกสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.

ร่วมพิธีทำบุญตักบาทเพื่อถวายพระราชกุศล
และตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
ประธานสนชได้นำกล่าวแสดงความอาลัย
น้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกหมู่เหล่า
ส่งยึดหลักทศพิษราชธรรมเพื่อความร่มเย็นของชาติไทย
เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ
แม้เวลาจะล่วงผ่านพ้นมาแล้วหนึ่งปีที่สวรรคต
แต่ความโศกเศร้าอาลัยยังไม่จางหาย
พระองค์ยังทรงสถิตอยู่ในใจของคนไทยทุกคนครับ

ทุกเหล่าทัพนะคะก็ได้นำกำลังพลร่วมพิธีทำบุญตักบาท
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ที่กองทัพบกค่ะพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้บัญชาการทหารบก ร่วมพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป ด้วยสำนึกในพระมหา
ธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างสูงสุดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เช่นเดียวกันกับกองทัพอากาศและกองทัพเรือจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระราชกุศล
โดยมีพลเรือเอกลือชัยมรุดดิตรองผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธี
ในการตักบาทพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูป ณ ลานทัศนาภิรมย์หอประชุมกองทัพเรือ
โดยมีคณะนายทหารระดับสูงข้าราชการกองทัพเรือคณะผู้บริหารโรงพยาบาลสิริราช
และประชาชนในพื้นที่รวมกว่าห้ามร้อยคนเข้าร่วมพิธี
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมปล่อยนก แปดร้อยแปดสิบเก้า ตัว และปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดประกอบไปด้วย
ปลาตะเพียนขาว ปลาสร้อยขาว และปลายี่สกจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ตัวเพื่อถวายพระราชกุศลด้วยครับ